ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวผู้หญิงคนนึงนะคะ
คือไปตีสนิทกับชายชาวต่างชาติ
เขาหลงเชื่อพาขึ้นไปบนห้องนอน

เสร็จแล้วก็ฉกนาฬิการูนะคะร่วมล้านบาทเอาของเขาไปค่ะ

มูลค่าเนี่ยประมาณเก้าแสนแปดหมื่นบาท
คุณทัศนัยแล้วผู้ชายคนนี้ก็คือผู้เสียหาย
ก็มาแจ้งความต้องเอาเพื่อนคนไทยมาช่วยแปลให้ด้วยนะคะ
บอกว่าเขาเนี่ยนะคะก็ไปรู้จักกับผู้หญิงคนไทยคนหนึ่ง

แล้วก็คุยกันก็รู้ถูกคอ
ค่ำวันที่หกพฤษภาคมตอนเที่ยงคืนก็พาเธอมาที่ห้อง
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ขอตัวไปอาบน้ำ

อาบน้ำเสร็จออกมาปรากฏว่านาฬิกาเรือนนี้ค่ะ
โรเล็กเรือนทองเคนหน้าปัดฝังเพชร
เป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น บาท

ก็ไม่เจอแต่เห็นหลังแว๊บอะ

ก็เลยเอาเรื่องราวไปเล่าให้เพื่อนคนไทยฟัง

ก็หวังว่าจะได้นาฬิกาโรเล็กซ์เรือนนี้คืนนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับเขามาก
อยากให้ตำรวจไทยช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะไปแจ้งความตำรวจเจ้าของคดีตอนนี้ก็ติดตามไล่กล้องวงจรปิด
หาลักษณะเด่นแล้วก็ตำหนิของผู้หญิงคนที่ก่อเหตุ
เพื่อที่จะติดตามตัวต่อไปค่ะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมา